เรื่องราวต่อไปไปดูเรื่องของพี่กู้ชีพกู้ภัยหน่อยที่เขามีความน่ารักมาก
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคนตกท่อได้รับความเดือดร้อน
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนรวมไปถึงเพื่อนร่วมโลกของเราได้รับความเดือดร้อน

ค่ะ โอ้ยตัวเล็กมาก นั่นทันที
ขวัญเอ้ยขวัญมาตกลงไปในท่อนี้

ใช่แล้วตัวมันก็เล็กมากเลยคุณ
นี่บางคนไม่รู้คิดว่าเป็นลูกหนูเลยนะ

ลูกแมวเหมียวตกลงไปในร่องท่อระบายน้ำเนี่ยร่องระบายน้ำบนหลังคา
ตกลงไปได้ยังไงมันคงเดินเดินอยู่แล้วพลึบลงไปอะนะ

แล้วนี่ก็เป็นการช่วยชีวิตลูกเหมียวนะคะ
ใช้เชือกค่อยหย่อนลงไปในรูในท่อ
แล้วก็ใช้เชือกคล้องที่คอลูกแมว

ต้องบอกว่าพี่กู้ภัยเขามีฝีมือนะ
ใช่แล้วพี่เขาหล่อมากเมื่อกี้หล่อมากจริง
พี่กู้ภัยเขาใช้เวลาไม่นานนะคะ

สองตัว ใช่ ซึ่งมันยังอยู่ในอาการตกใจกลัว สองตัวเลยเหรอ
แล้วก็ร้องเมียวเสียงดังไปหมดเลย

ก็ขอชื่นชมในการทำงานการช่วยเหลือของพี่ด้วยนะคะ
มันเพิ่งคลอดเองเนี่ย ตามยังไม่ลืมเลยอะ โอ้โห ใช่ เออ
แต่มันเป็นการช่วยเหลือที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่

แต่การช่วยเหลือครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มากนะคะ
ต่อชีวิตของเพื่อนร่วมโลกของเราเลยนะ
ถ้าเอาขึ้นมาไม่ได้นี่ต้องทุบท่อทิ้งแล้วมั้ง
เพราะมันท่อนิดเดียวเองนะ ใช่ใช่ท่อเล็กคือ
ดิฉันคิดว่าปกติเนี่ยแมวมันจะชอบไปคลอดบนหลังคาบ้าน
แล้วลูกมันก็คงจะยังมองไม่เห็นเดินตกลงไป